แย่สุดๆบอกตรงนครปฐมคือที่สุดของแม่ค้าทุกๆคน
แล้วตอนนี้ ปล่อยล็อกกันแล้ว ปีหน้าปีหลังนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าอย่าไปใส่ดันกัน มันเจ็บบอกเลยมันเจ็บ
เราเคยเข้าเราขายได้ แต่ครั้งเนี่ย แบงค์เชื่อว่ามันแย่สุดๆ
นะฮะคนไม่มีกำลังจะซื้อนะครับ ที่รักจ๋าวันนี้ยังยิ้มออกนะจ๊ะ
เพราะว่าตรงวัดหลวงพ่อโสธรนะจ๊ะตั้งแต่เช้าแบงก์ก็ได้ต่อคิว
อะไรทุกอย่างแล้ว แต่ตอนเนี้ยบอกตรงว่าเครียดหนัก
ก็คือองค์พระนครปฐม ขายไม่ได้ไม่ใช่แค่แบงค์เจ้าเดียว
เป็นกันแทบทุกร้านแทบทุกร้านจริงๆแต่จะมีคนที่ได้ก็คือแบบว่า
กะละแม่แม่เกดปังเวอร์อะไรแบบเนี้ย แล้วก็น้องบอสราชาปลาหมึก
แล้วก็เขาเก็บ Payday ได้ แต่ร้านแบงค์แล้วก็ร้านเล็กๆแบบเนี้ย
ไม่ได้จริงๆเดินกันอย่างเดียวนะฮะเดินแบบ
เดินไม่ค่อยซื้อแบงค์เข้าใจเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี แล้วพวกเราก็กระเสือกกระสนดันมาขายกัน
อยากจะเข้ากันเพราะฟังแต่ผู้ใหญ่ฟังแต่ร้านใหญ่ๆ
พูดกันว่าได้กำไรหลักล้านหลักล้านหลักล้านไปพูดกันแบบเนี้ย
ไอเด็กใหม่ๆมันก็เข้ากันไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆเยอะๆ
จนแบบแม่ค้าเข้าไปงานเยอะไปประมูลกันโอ้โหแข่งราคากัน
ทุกคนอยากรวย ทุกคนไม่มีใครแบบว่าไม่ไม่แบบไม่คาดหวังว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าวัดไร่ขิงคือแบบกระแสแรงมากไหมคะขายดีทุกคน
แต่ครั้งเนี้ยมันคือสุดๆของชีวิตแบงค์ที่แบบว่าออกมาขายงานวัดแล้ว สุดๆจริงๆ
องค์พระนครปฐมคือแบบแย่สุดๆแต่ดูดิวัดหลวงพ่อโสธร
เนี่ยนี่พูดแล้วน้ำตาจะไหลพี่น้องจ๋านักรีวิวยูทูบเบอร์ TikTok
อะไรทุกๆคนนะฮะที่แบงค์เคย support เคย support แล้วเคยสนับสนุน
ฝากเมตตาถ้าคิดว่าเราจะเดินต่อไปด้วยด้วยกันอีกนะฮะ
ฝากเมตตาด้วย เพราะว่า พอมาก็คือแบบเครียดน้ำตาไหลนะฮะ
เงินจะจ้างรีวิวคงไม่มีหรอกจ้ะบอกเลยนะฮะ
เอาไปจ่ายค่าเที่ยวก่อนเนาะถ้ามันจะเจ็บนะฮะ
ก็เอาเอากำไรวัดหลวงพ่อโสธรเอากำไรศรีสะเกษ
เอากำไรงานช้างสุรินทร์เอากำไรงานใหม่ขอนแก่น
ไป support ที่องค์พระนครปฐมนะฮะ แล้วยังไงเจอกันนะฮะ
คงไม่เข้าไปเพราะทำใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้จริงๆนะคะ
กับค่าที่สามแสนหก ไม่รวมค่าไฟไม่รวมคนงาน
ไม่รวมวัตถุดิบ ค่าแรงคนงานวันหนึ่งก็ประมาณห้าหกพัน
แบงค์เชื่อว่า ถ้าจะหมดขาดทุนครั้งนี้ก็ร่วม
กระบะคันหนึ่งอะ หมดแล้วจ้ะที่รักจ๋านะฮะ
ค่าที่ค่าทางไม่ต้องมาทวงกัน นะคะ
งานไหนก็ช่างไม่ต้องมาทวงกันเดี๋ยวทยอยจ่ายนะจ๊ะ
มีแต่ทรัพย์สมบัติเงินสดไม่ได้มีเยอะแยะนะครับ
แต่ก็ขอบคุณที่เมตตาและยังรักกันเหมือนเดิมนะจ๊ะที่รักจ๋า
พูดไปแล้วน้ำตาจะไหล อันเนี้ยไม่ต้องไปโทษวัดนะครับ
ไม่ต้องไปโทษวัดเลยมันผิดที่แม่ค้านะครับ
เราใจใหญ่ใจกว้างกันเอาเองนะครับดันกันเอาเองนะครับ
ไม่มีแล้วนะครับสำหรับงานองค์พระนครปฐม
ปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่แบงค์จะเข้าแบงค์พูดตรงๆเลยนะครับ
แฟรงค์คิดว่า งานองค์พระนครปฐมอะมันจัดงานบ่อยนะครับ
ไม่ใช่งานปีก็จัดงานมหาธีรราชเจ้าแบบเนี้ยฮะ
แล้วก็งานแบบ organize เข้าไปจัดแต่มันจนเป็นอะไรที่มันไม่สำคัญไปแล้วอะ
กับงานองค์พระนครปฐมนะครับ ใครก็ไปเดินได้ใครก็ไปเดินได้
ใครก็จัดงานจัดงานที่นั่นได้นะครับ ความสำคัญของงานองค์พระนครปฐม
มันก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ได้มีความ อยากจะไปมากเหมือนเมื่อก่อน
เพราะว่าใครก็จัดได้ไง เราได้บุญได้กุศลหลายอย่างหนึ่งเราจะได้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาใกล้วันจะปีใหม่มาแล้ว รักกัน ฉัน เธอได้เดิน
ฉันรู้ว่าฉันควรจะดีกับแม่แค่ไหน